ว่าเหมือนจะคล้ายคนตกน้ำ

แล้วก็หักกลับอย่างกระทันหัน

ที่บริเวณประตูระบายน้ำที่วัดรุ่ม

นะครับกล้องวงจรปิดยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ที่มีไฟฟ้าเขียวฟ้าเขียวนั่นน่ะนะ

ในลักษณะที่เรือค่อนข้างเร็ว

หลังจากนั้นเรือชะลอความเร็วก่อน

วนมาหาใครตกน้ำหรือเปล่า

คุณแตงโมตกน้ำไปแล้วครับ

เราไปได้ข้อมูลเชิงลึกมาว่า

จริงแล้วเป็นการขับดริฟท์

จะเห็นว่าตอนแรกเรือขับมาปกติ

แล้วก็วนเรือกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งจากประเด็นนี้นะครับทำให้ตำรวจนำไป
มาจากการดริฟท์เรือหรือเปล่าแล้วแรงเหวี่ยงจากการหักเลี้ยวกระทัน

เงาขาวเหมือนผู้หญิงตกจากท้ายเรือตกลงแม่น้ำ

คุณผู้ชมเห็นไหมพี่บุ๊คเห็นไหม
เห็นไหม เออผม ผมพยายามมอง เออ ด้วยความเคารพอันนี้ปุ้ยไม่เห็นจริง เพราะปุ้ย สายตาไม่ดี

ซึ่งจากคลิปนี้นะครับมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
บอกว่าเหมือนมีอะไรตกลงน้ำลักษณะตกลงมาในท่าหงายหลัง

ขณะที่มีอะไรตกลงไปในน้ำนั้นเรือแล่นอยู่
ขอโทษนะพี่บอกคุณแตงโมตกตรงไหน
แล้วชี้ชี้โบ๊ชี้เบ๊ไปกลางแม่น้ำ
กลางแม่น้ำนั่นกลางแม่น้ำไหมปุ้ย

ปุ้ยนึกออกแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับที่
คุณหญิงหมอพรทิพย์กับบิ๊กแจ๊ดพูด
ให้สังเกตผลการชนะสูตรพลิกศพที่บอกว่า
ทรายกับโครนเต็มปอด
แล้วก็ให้สังเกตว่าปกติแล้วคนตกลงกลางแม่น้ำ
เป็นไปได้ไหมที่ทรายกับโครนจะเต็มปอด

ร่างอาจจะจมลงไปแล้วก็ไปเฮือกสุดท้าย
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูจากคลิปนี้แล้วดูจากเวลาคลิปนี้เนี่ย อยู่ตรงใต้น้ำ
มันเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มกว่าไหมคะ

ถ้าเกิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปในน้ำจริง
คำถามเอาไปโยงกับภาพที่กติกเอาออกมาในรายการโหนกระแส

ที่บอกว่านี่ไงแตงโมยังเป็นคนถ่ายภาพให้หนูอยู่เลยเนี่ย

แล้วข้างหลังเป็นสะพานพระรามแปดภาพนั้นสี่ทุ่มสิบสามนาที
ถ้าเกิดดูตามคลิปนี้แปลว่าคุณแตงโมตกเรือสามทุ่มกว่า
ไม่ถึงสี่ทุ่มแปลว่าคุณแตงโมตกไปแล้วแล้วขึ้นมาถ่ายรูปให้เธอเหรอคะ อันนี้อันนี้อันนี้ก็อีกนะ
อันนี้ก็อีกนะถ้าเกิดว่าใช่คลิปนี้
เป็นจังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปในเรือ
ตามที่มีคนตั้งข้อสังเกตจริงนะใช่ไหมคะ
ช่วยกันคิดช่วยกันไปนะครับ